ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขใจสลายเลยนะครับ
เพราะว่ามีเด็กอายุแปดขวบ

แล้วก็มีการปล่อยสุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้
ตัวนะฮะปรากฏว่าพอน้องหมา

ชนตายไปสองตัวครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่ริม

ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งคือเรื่องเนี่ย
มันจะเหมือนกับที่ผมเล่าในตอนแรกนะ

โดยเจ้าของสุนัขชื่อว่าคุณ

ได้โพสต์เล่าเรื่องราวความสูญเสีย
บอกว่าช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ

จากนั้นปรากฏว่าพอเด็กเข้าไปในบ้านครับ

แล้วน้องก็เลยวิ่งตะเลิศออกถนนใหญ่
ก่อนจะถูกรถชนในที่สุด

ขณะที่เด็กครับทั้งสองคนนะคุณผู้ชมฮะ

แล้วน้องก็มีการร้องไห้เสียใจบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจสีหน้านั้นสำนึกผิดด้วยนะครับ

แต่ก็ได้มีการคุยกับผู้ปกครองของน้องว่า

หลังจากนั้นปรากฏว่า
เธอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูครับ
ไปเจอภาพเด็กเนี่ย

ก่อนจะมีการเปิดรั้วบ้าน

คือวิ่งฮะล่อให้หมาเนี่ย

ก็คือไม่ตรงกับที่เด็กบอกอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วน้องก็ออกมาเนี่ยนะครับ

ก็ทักมาบอกว่าเคยโดนเด็กเหล่านี้แหละ

ถ้าไม่หยิบของก็จะมาแห่หมาครับ

ก็จะใช้มุกเดิมบอกว่าเข้าไปเก็บของ

เข้าแจ้งความนะฮะหมายถึงเจ้าของสุนัขนะครับ

ค่าเสียหายที่หมาที่เธอเลี้ยง

ตายไปด้วยเหตุผลแบบนี้ครับ พอเรามารู้ความจริงแล้วคือเรารับรับไม่ได้ค่ะจากที่เราจะไม่เอาผิดเรื่องน้องหมา เราขอเปลี่ยน
ใจนะคะพูดตรงเลยคือเรารับพฤติกรรมเด็กไม่ได้เพราะเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้า แปดขวบเก้าขวบกล้า กล้าพูดโกหกขนาดนี้ได้นะคะเขาก็จะผล การที่โกหกแล้วเอาตัวรอดอย่างนี้ได้ค่ะ
แล้วภายภาคหน้าถ้าเขาโตขึ้นไปจะเกิดความเสียหายขนาดไหนอย่างนี้ค่ะ
เราอยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับครอบครัวที่มีเด็กเล็กให้เขาอบรมดูแล
คุณผู้ชมครับคือข่าวนี้เริ่มมาจากการที่ผู้เสียหายคุณมณีวันเนี่ยนะครับ
ที่เป็นเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะ
โอ้โหคนในโซเชียลมีเดียคือโกรธแค้นนะคือคุณมณีวันนี่ถือว่าใจเย็นมากนะ
ที่ยังค่อยเป็นค่อยไปทั้งที่สูญเสียสุนัขที่อุตส่าห์เลี้ยงดูมาเนี่ยนะฮะ
เหตุผลแบบนี้นะทีนี้คำถามถัดไปก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กอายุแปดขวบกับเก้าขวบนี่แหละ
จะยังไงต่อนะฮะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าภาพในกล้องวงจรปิดมันก็เนี่ยค่ะ มันก็เห็นชัดนะคะว่าเด็กทำอะไรนะคะ
ภาพถ่ายนะคือเลี้ยงแบบเลี้ยงดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
อะเดี๋ยวรอดูเรื่องนี้กันต่อนะคะ